ล็อกเกอร์ชื่อดังค่ะแน่นอนต้องมีคนมาร้องอวยพรค่ะ
นั่นก็คือ

ใช่เธอสิโยนให้ขนาดนี้ร้องร้อง
เดี๋ยวยังล็อกไม่พอขอหนึ่งรอบ

โอ้โห ร็อกเกอร์สตาร์มาร้องด้วยตัวเองหรือเปล่าเนี่ย

ใช่คุณผู้ชมให้สมศักดิ์ศรีเป็นร็อกเกอร์ชื่อดังค่ะ
พี่เสกโลโซเมื่อวานนี้นะคะเจ็ดสิงหาคม

เท่าไหร่ อุ้ยสดแล้ว สี่สิบแปด

วันดีแบบนี้นะคะอายุครบรอบสี่รอบแล้วนะคะ

ก็ควงภรรยาแสนสวยค่ะพี่การวิพากร
พร้อมด้วยลูกคนเล็กนะคะน้องลอนดอนไปทำบุญ
เสียดายนะคะลูกคนโตน้องเสือกับน้องกวางไม่ได้มาเนาะ
ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ยแหละค่ะ
คนสนิทวงโลทรงโลโซก็มากันเพียบค่ะ
แน่นอนเสกโลโซทำบุญคุณผู้ชม
เรียกว่าถวายเพลงกันทั้งอารามเลยค่ะ

กี่รูป หนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูป
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเออเลขสวยมาอีกแล้วค่ะ
ที่สำคัญค่ะพี่เสกยังใจปั้มค่ะทำโรงทานใหญ่มากค่ะ
ชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยโอ้โหมาแบบว่าแห่กันมาเพียบเลยนะคะ
และนอกจากจะแจกอาหารให้อิ่มเอมกันแล้วนะคะ

ถูกต้องคุณผู้ชมเห็นไหมคะที่มือพี่เสกเนี่ยค่ะ
เอาเครื่องรางของขังที่ปังมากค่ะจัดให้หลายชิ้นเลยค่ะ
ให้แบบนี้เลยบ่วงนาคบาทค่ะ
อันนี้เขาก็บอกว่าจะกวาดกวาดเอาชื่อเสียง
เอาแบบว่าความปังเข้ามาในชีวิตค่ะ

ใครไปงานเมื่อวานเนี่ยโหแฮปปี้เลยค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นตามมือไหมคะ

บอกว่าปีนี้ตั้งใจมากกับการทำบุญครั้งนี้ค่ะ
พี่การเนี่ยซึ่งเป็นแม่งานก็บอกว่า
พี่ก็ทำเพื่อสามีที่พี่รักมาก

อยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
รวมไปถึงสุขภาพจิตใจของเขาด้วยนะคะ

ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เพราะว่าร่างกายก็เป็นบายโพล่านะครับ

ก็อยากฝากเรื่องนี้ไปให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วย

นี่เป็นงานอันเดียวของเรา

เล่นดนตรีก็ต้องทำให้คนสนุกให้ได้
พี่แจ๊คดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่อนเลยค่ะ
ว่าพี่การพี่เสกเขาจะหย่ากันวันที่ สิบห้า สิงหาคม

ไม่หย่าดีกว่าอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครอบครัวน่ารัก
อบอุ่นนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ

รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกด
ค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ